อยู่ยังไงคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีใครก็ไม่รู้ขี่มอเตอร์ไซค์มา
วันดีคืนดีเอาแกงบูดเอาซอสมาปลาใส่บ้าน
วันดีคืนดีเอาหินมาปลาแล้วมีหลักฐานหมดเลย
เอาดูกล้องวงจรปิดที่จับภาพไว้ได้ค่ะครับ
เห็นไหมเนี่ยเอาแกงบูดใส่ถุงมาปลาเอาขยะมาปลาแบบนี้ค่ะ
เขามากันสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาแบบนี้
รอบแรกเกิดขึ้นเมื่อตอน ยี่สิบห้า มิถุนา

เรื่อยเลยค่ะรวมแล้วล่าสุดเนี่ย

เมื่อคืนค่ะเมื่อคืนตอนตีสองมาอีกแล้ว
รอบนี้เนี่ยเขียนคำด่าใส่มาด้วยนะ
แล้วเอาก้นหินมาปลาจนกระจกชั้นลอยมันเสียหาย
นี่เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
แล้วตอนที่ไปดูดูสิดูสิเห็นไหม

อย่าปากดีไอ้จุดแบบนี้ค่ะ
แล้วคุณตอนเอาก้อนหินมาปลานะ

นี่โดนกลางคืนตลอดเลยนะ
รอบแรกพวกของเน่าหลังหนักขึ้นเป็นก้อนหินแบบนี้
กลัวจะไปโดนหัวคนที่อยู่ในบ้านจังเลย
แล้วเขาบอกว่าเคยไปขอกล้องวงจรปิดของเทศบาล
อ้างว่ากล้องเสียจนต้องไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดเอง

เดี๋ยวลองฟังฝั่งผู้เสียหายค่ะ เราต้องมานั่งเฝ้ายามกันทุกวันผัดกันสี่ยามก็คือมันระแวงมันคือนอนไม่ได้ มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จากที่แรกแค่แกงเป็นถุงตอนนี้คือมีน่าจะเป็นพวกก้อนหินอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาแบบทำให้เกิดความเสียหายแล้วค่ะคุณ อยากฝากเจ้าที่ไงบ้างครับเนี่ย
ไม่รู้จักแล้วทำทำไมนี่อยู่อยู่ตรงนี้มาปีกว่าแล้วนะ
แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้เอาฝากตำรวจที่สพเมืองชนบุรีจับตัวให้ได้ด้วยค่ะ